ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูคลิปที่มีการแชร์ในโลกโซเชียล

เป็นพระเมาเหล้าขาว

ตอนนี้ก็เลยต้องมีการตรวจสอบพระรูปนี้นะคะ
แล้วก็มีการตรวจสอบท่านเจ้าอาวาสของวัดนี้ด้วย

ให้พระที่อยู่ในวัดเนี่ยมาดื่มเหล้าขาวแล้วก็เมาแล้วก็พูดจาอะไรแบบนี้ค่ะ

เนี่ยท่านเจ้าอาวาสเลยโดนไปด้วยไง

บอกว่ามีพระรูปหนึ่งชื่อว่าหลวงพ่อหมาน
อ้างว่าอยู่ที่ตำบลหนองนาคาอำเภอเมืองอุดรธานี
เหล้าขาวจนเมาแล้วพูดไม่รู้เรื่องอย่างในคลิปเนี่ยค่ะ

เจ้าอาวาสสูบยาเม็ดคืนละสิบเม็ด
มีขี้ยาเข้าไปเล่นยากันในวัดเล่นไพ่กันทุกวัน

ผู้สื่อข่าวก็ไปที่วัดศรีโพทองรัตนารามหรือวัดบ้านพรสวรรค์นะคะ
ที่พระรูปนี้อ้างถึง
ก็เจอพระอธิการบุญมีโชติปัญญาเจ้าอาวาสค่ะ
ท่านก็เล่าว่าพระสงฆ์ในคลิปนี้
เป็นพระที่มาจากที่อื่น
มาขอจำวัดอยู่ห้าวัน
ตั้งแต่๒๒๒๖มีนาคม

มีผู้ช่วยตำรวจหรือตำรวจบ้านมาส่งถึงวัดเลยนะ

ขอจำวัดสองวันพอเพราะว่าจะไปหาหมอ

ก็ถามหาสุธิบัติพระ

มีจีวอนมาผืนเดียวที่ห่มมาที่ติดตัวมาค่ะ

ก็ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าก็เมตตา

ไม่ได้ถูกบันทึกในวัดนะคะ
เพราะว่าดูจากสถานที่แล้วมันไม่ใช่
พระลูกวัดสามเณรให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่า

นักวิชาการศาสนาชำนาญการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานี
นายวิศนุพงศ์กลางใจมีก็เลยบอกว่า
ล่าสุดตอนนี้เจ้าคณะอำเภอเมืองอุดรธานีท่านรับทราบแล้วก็ตรวจสอบแล้วนะคะ
ก็รู้ว่าพระสงฆ์ที่อยู่ในคลิปเป็นพระอนุจร
ชื่อว่าพระหมานมาจากที่อื่น
มาขออยู่สองวันอ้างว่าจะมาหาหมอ

เป็นงานประเพณีพอดีนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสก็ไม่ให้พระหมานขึ้นสารา
ให้อยู่แค่ในกุฏิแค่นั้นพอ

จากนั้นพระหมานก็ออกจากวัดไป
เจ้าคณะอำเภอสั่งให้ทางวัดติดตามหาที่มาที่ไปของพระหมานนะคะ
แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสก็เลยแหม่โดนตรวจสอบไปด้วย

ให้พระอนุจรไม่มีที่มาที่ไป
มาอยู่ในวัดแบบนี้ทำไมไม่ตรวจตราให้ละเอียดรอบครอบค่ะ
จะมาหาหมอ แต่พอดีมีงานบุญมหาชาติ มีหมอลำมีอะไรชาวบ้านเขาทำบุญ ก็เลยเป็นเหตุ ฉลองบุญกับเขา เหตุหนึ่งก็คือเจ้าอาวาสถึงไม่ให้ร่วมสังฆกรรมกับคณะสงฆ์รูปอื่น ที่เขามาประกอบพิธีในงาน
วันนั้นด้วยคือไม่ให้แกขึ้นสาราด้วยให้แกอยู่ที่กุฏิ
เสร็จแล้วตอนดึกก็สามเณรมาพบ ว่าแกเมาก็เลยพาขึ้นกุฏิให้ไปสงบสติอารมณ์ในกุฏิ
ส่วนทางคณะสงฆ์พระวิหารธิการ

แต่ไม่พบพระหมาน
รูปที่เมาที่อยู่ในภาพที่เห็น

และเจ้าอาวาสก็ถูกฆ่าโทษ
ทางพระธรรมวินัย

ให้พระอนุจรเข้ามาอยู่ในวัด

ตำรวจบ้านหรือผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน
ตำบลหนองนาคาเป็นคนถ่ายค่ะ
แล้วก็ส่งรูปไปให้ลงในเพจส่วนตัว
คนไปดูโอ้หนึ่งล้านเจ็ดแสนคนแล้วนะคะคลิปนี้

เจ้าวาดท่านก็เมตตาให้อยู่ที่วัดนะทั้งที่ไม่มีอะไรเลย
เขาเรียกว่ากินบนเรือนขี้รถบนหลังคาอย่างนี้
ใช่ค่ะไปกล่าวหาวัดเขาอีกซวยกันไปหมดครับ